ที่ไม่ต้องลุ้นเลยก็คือครอบครัวนี้ค่ะครอบครัวของคุณบีมกวีคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเขาโพสต์ภาพนี้นะคะ
นั่นหมายความว่าเขากำลังจะมีเบบีหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ นะคะก็รอลุ้นกันไปนะคะก็น้องที
น้องพีลูกชายที่เป็นฝาแฝดเนี่ยคือเป็นขวัญใจชาวโซเชียลไปแล้ว
คราวนี้นะคะด้วยความที่เราติดงอมแงมนะคะคอนเทนต์เขา
เราก็อยากจะให้มีหลานแฝดอีกคนซึ่งแต่เป็นทั้ง
ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงหลานแฝดอีกโอ้โหสี่คนปังไหมล่ะ
ซึ่งมันก็น่าจะมีลุ้นนะคุณผู้ชมนะ
คือเอาจริงนะดิฉันก็เคยศึกษาจากของคุณออยแล้วก็คุณบีมาก่อน
คือเขาใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ในการที่จะมีเบบีใช่ไหม
แล้วมันสามารถที่จะแบบเลือกได้ว่าจะมีเบบีแบบแฝดหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ซึ่งก็อาจจะมีข่าวดีว่าเบบีรอบนี้เนี่ยจะมาสองคนหรือเปล่า
แล้วจะเป็นเพศหญิงหรือเปล่าอันนี้ต้องรอลุ้นอีกทีนึงนะ
เรียกว่านะคะขอคนบันเทิงเข้ามายินดีใต้เม้นต์เยอะมากจริงนะคะ
แล้วก็ประโยคที่บอกว่าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
นี่มันเรื่องจริงเหมือนกันนะคุณผู้ชม